ปราจีนบุรีก็เจองูเหมือนกันตัวใหญ่ไม่แพ้กับที่น้องใบตองเล่าไปเมื่อสักครู่
ไหนคะ พาไปครับคุณผู้ชมครับพี่ทีมกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน
ไปกันที่บ้านเลขที่เก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ไปช่วยเจ้าของบ้าน เอาเจ้างูเนี่ยงูตัวใหญ่เบ้อเร่อเทองูเหลือมครับ
ต้องไปเอาออกมา เพราะมันติด เฮ้ย
นี่ครับไปถามเจ้าของบ้านเลยนะครับก็คือนายธนกิจตระกูลพิรมเป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะฮะว่าช่วงประมาณสักสิบโมง
ได้ยินเสียงเสียงสุนัขมันเห่าดังที่บริเวณตรงนั้นเลย
ตรงจุดที่เขาทิ้งขวดพลาสติกเอางี้เขาก็ไปดูซิว่ามีอะไร
ไปเจองูเหลือมฮะตัวใหญ่เนี่ยฮะต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
ติดอะ น่าสงสารนะมันติดตะข่ายครับ
เรื่องของเรื่องมันจะเข้าไปกินเหล้ากินไก่ในเหล้า
บอกแล้วไอ้ติดเล้าติดอะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่ามันหิวกระหายอยากจะกินทั้งเล้าเลย
เรื่องนี้เราพูดกันบ่อยนะว่าแบบอย่าติดเล้าอย่าติดเล้า
ใช่ติดเหล้าไม่ดี

ติดแล้วก็หมดเนื้อหมดตัว
อันนี้โดนทั้งเนื้อทั้งตัวเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ไปทีก็เป็นหมื่นเลยเฮ้ย หมายถึงว่ามันเสียหายหลายหมื่น

เอางี้ละกันเจ้างูตัวนี้สุดท้ายนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือออกมาได้ตัดตะข่ายนะครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้
เตรียมนำเจ้างูเหลือมตัวดังกล่าวเนี่ย
ไปทำแผลมันก่อนเพราะมันก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
มาวัดความยาวห้าเมตรหนัก
ห้ากิโลกรัม เอาจริงใหญ่มากแล้วตอนนี้เลิกยังติดเล้าติดอะไรอะ

หมายถึงคุณนี่แหละ